ที่ปฐุมธานีนะครับ มีวัยรุ่นสามคนเนี่ย ค่ะ
ขี่จักรยานยนต์ไล่ยิงวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
เขาเจ็บไปสองคนถามว่าไปไล่ยิงเขาทำไมค่ะ
มองหน้า อ่าบอกถูกมองหน้าแล้วไม่พอใจ
เอาลองไปดูนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โอ้โหดูสิฮะ อะไรจะขนาดนั้นนะคะ
ทำยังกันในหนังนี่ มันห้าวกันเหลือเกิน
เออ ทำเหมือนบ้านเมืองเป็นแบบบ้านป่าเมืองเถื่อนเลย
ดูสิไล่ยิงนี่เห็นไหม นี่ก็ขี่หนีไป
นี่ก็ขี่ไล่ตามนี่เกิดรถคันนี้เข้ามา
หรือเขามาเร็วนี่ทำยังไงเนี่ยเห็นไหมฮะ

คือคนที่ขี่จักรยานยนต์หนีเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่คลองหลวงปฐุมธานีนะ

เข้าเขตพื้นที่พระนครศรีอยุธยา

กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมีสามคนนะฮะ
ขี่รถไล่ยิงกลุ่มที่มีสามคนเหมือนกัน

คือคันก่อเหตุเนี่ยเขาซ้อนสามอีกคันหนึ่งเหมือนมาสองนะฮะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะฮะมาสองคันนะครับ
เสียงปืนชัดเจนสี่นัดนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากนั้นกลุ่มที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ยิงเขาก็พากันหลบหนีไป
ฝั่งนี้เข้ามากันสามคนสองคันฝั่งนี้คันเดียวสามคน คนที่ถูกยิงบาดเจ็บนี่มีสองคนนะครับ
วัยรุ่นชายวัยสิบเจ็ดปีคนนึงนะครับกระสุนเข้าต้นขาขวานะฮะกระสุนฝังใน
อีกคนนึงเพิ่งสิบห้าปี นี่ฮะกระสุนนี่ทะลุน่องขวานะฮะ
พอถูกยิงแล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ในพื้นที่แถวตำบลพยอมอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
จากนั้นก็ไปแจ้งความกับ ตำรวจสพคลองหลวงที่ปฐุมธานี
ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุที่ถูกยิงนะฮะ ค่ำเมื่อวานนี้สภ.คลองหลวงไปจับกุมตัว
คนที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ ก็คือฟิลเต้และกัสนี่ฮะสามคนนี้นะครับ
ฟิลนี่เป็นคนขี่นะจักรยานยนต์คันที่ไล่ยิงเขานะฮะนี่ครับ อายุสิบเจ็ดปี
คนที่ยิงเนี่ย ชื่อเต้นะเต้อายุสิบเจ็ดปีนะครับ แล้วอีกคนนึงชื่อกัสนะฮะ
กัสนี่นั่งซ้อนท้าย กัสเพิ่งสิบหกปีเต้นี่นั่งกลางนะครับ
พร้อมกับของกลางที่เป็นปืนจุดสามแปดหนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็จักรยานยนต์คันที่ขี่ไล่ยิงเขา
ถามว่าไปไล่ยิงเขาทำไม ฟิลนะฮะฟิลคนขี่จักรยานยนต์ บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะฮะ ค่ะ
ในคืนวันนั้นนะครับช่วงสี่ทุ่มสิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย
เขาขี่จักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้านกันแล้วแวะเติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊ม
แล้วเจอกลุ่มคนเจ็บขี่รถผ่านมาแล้วมามองหน้าเขาอ่านี่ฮะ ฟิลบอก
ผมก็คิดว่าผมจะโดนเล่นก็คือจะโดนทำร้ายก่อน
ทีนี้พอขี่รถไปตามทางแล้วไปเจอกันจุดกลับรถของคลองสองตรงนั้นนะฮะ
ตรงสะพานเนี่ย เพื่อนที่นั่งตรงกลาง ก็คือเต้นะครับ
ก็เลยชักปืนขึ้นมาเนี่ยยิงใส่กลุ่มนั้นไปสี่นัด
เต้ว่าทำไมต้องไปยิงเขาเต้นะฮะเต้บอกว่าปืนที่ได้มาเนี่ย
ที่ใช้ยิงเขาเนี่ยสั่งซื้อมาทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท แล้วพกปืนติดตัวตลอดเพราะว่าเคยถูกยิง
มาก่อน ก็เลยพกปืนเอาไว้ป้องกันตัวคิดว่าจะโดนเล่นก่อนเลยยิง
ใส่เข้าไปเลย บอกว่าไม่ใช่เรื่องของคู่อริต่างสถาบันอะไร
ทั้งสิ้นก็คือเขามองหน้ามาคิดว่าเขาจะมาเล่นก็เลยยิง
ใส่เขาก่อน โอ้โห ดีนะเขาไม่ตายเอานะฮะแต่ก็เจ็บไปสองนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้น
ที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับได้คุยกับทางฝั่ง
คนเจ็บนะฮะเยาวชนชายวัยสิบห้าปีนะครับบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
กลุ่มของเขาเนี่ยมากันห้าคนขี่จักรยานยนต์มาจากคลองสี่ไปเตะ
ฟุตบอลกันมาเตะบอลเสร็จก็ขี่รถผ่านปั๊มน้ำมันนะครับ
กันอยู่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็พากันขี่จักรยานยนต์
ไปเรื่อยจนไปลอดใต้สะพานคลองสองกลุ่มคนก่อเหตุขี่รถ
ไล่ตามมาประกบ แล้วตะโกนถามบอกเอาเปล่าเล่นเปล่า แล้วก็ชักปืนมายิงใส่กลุ่มเขาเลย นะ โดยยิงเนี่ยใส่รถของเพื่อนเนี่ยคันแรกเนี่ยหนึ่งนัดแล้วคันที่สองอีกหนึ่งนัด
ซึ่งกระสุนเนี่ยเข้าที่ขาของน้องอายุสิบห้ากับน้องอายุสิบเจ็ดที่เป็นเพื่อน แล้วกลุ่มคนก่อเหตุก็ขี่รถเนี่ยไล่ตามมาอีกอีกหลายกิโลเมตร ก่อนจะขี่แยกหนีหายไป
ตอนนั้นเนี่ยก็เลยพากันขี่รถมุ่งหน้าไปถึงนู่นนะฮะพื้นที่พระนครศรีอยุธยา ที่วังน้อยเพราะมีบ้านรุ่นพี่อยู่ที่นั่นที่รู้จักกันเพื่อขอความช่วยเหลือ
คือฝั่งของคนเจ็บเขายืนยันว่าเขาไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุจริงๆนะไม่ได้ตอบโต้อะไรทั้งสิ้นไม่ได้ไปมองหน้าหาเรื่องอะไรทั้งสิ้น
แม่ของน้องที่บาดเจ็บนะครับบอกว่าพอรู้ข่าวว่าลูกถูกยิงนี่ตกใจมากนะฮะ
แล้วคนที่ก่อเหตุไม่รู้จักอะไรกันเลยนะครับนี่มาไล่ยิงกันขนาดนี้
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
นี่ถ้ากระสุนมาโดนจุดสำคัญของลูกแล้วพิการหรือว่าเจ็บหนักไปหรือว่าเสียชีวิตไปเนี่ย
ใครจะมารับผิดชอบชีวิตของลูกชาย ตอนนี้ยังกังวลว่ากลุ่มคนก่อเหตุจะหวนกลับมาทำร้ายลูกซ้ำหรือเปล่า แค่มองมองหน้ากันเดินเฉียดกันตลาดนัดอย่างเงี้ยคือแบบก็คอมเมนต์กันแล้วอะด้วยไม่
ส่วนทางฝั่งกลุ่มคนก่อเหตุนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเพื่อนเนี่ย
กำลังขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้านนะครับแล้วก็แวะเติมน้ำมัน
จากนั้นกลุ่มคนเจ็บขี่รถผ่านมาเนี่ยแล้วมองหน้าก่อนแล้วแถม
ยังพูดอีกว่าเล่นนะเปล่านี่ฮะอันนี้คนคนก่อเหตุเขาอ้างว่า
อย่างนี้นะ แล้วกลุ่มคนเจ็บเนี่ย ก็ปาระเบิดปิงปองเนี่ยใส่
กลุ่มพวกเขาด้วยปลามาสามลูกนะแต่ลูกที่สามมันไม่ระเบิดนี่ภาพ
ตอนที่เขาไปจอดรถเติมน้ำมันกันเนี่ยเขาบอกแล้วฝั่งคนเจ็บ
เนี่ยขี่จักรยานยนต์ผ่านมา ตะโกนบอกเล่นเปล่าแล้วปลาระเบิดปิงปอง
ใส่ ตอนนั้นเพื่อนของเขาก็เลยต้องชักปืนยิงใส่เพื่อป้องกัน
ตัว นอกจากนี้นะฮะทางฝั่งของกลุ่มคนก่อเหตุบอกว่ากลุ่มเขากับ
กลุ่มคนเจ็บเคยมีเรื่องกันมาก่อนนะครับเคยขี่จักรยานยนต์มา
ระเบิดใส่หน้าบ้านเพื่อนของเขาเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่าน
มาเนี่ยเขาบอกเขาจำได้ แล้วมีกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพเอา
ไว้นะครับยี่สิบเก้ามกราคมหกหกตอนตีสามนะฮะไม่ใช่ต้นเดือนนะครับปลายเดือนมกราคม
เขาบอกเขาคุ้นหน้าคุ้นตาดีอยู่แล้วพวกนี้จะมาบอกว่าไม่รู้จักกับพวกเขาเนี่ยเป็นไปไม่ได้
นี่เขาบอกนี่แหละเนี่ยกลุ่มคนเจ็บเคยมาปลาระเบิดใส่หน้าบ้านเพื่อนเขาก่อน

เพราะฉะนั้นเขาขอยืนยันว่าฝั่งพวกเขาเนี่ยไม่เคยทำร้ายใครก่อน
ผมไม่รู้จักมันสักคนหนึ่งเลยครับ ชื่อผมก็ยัง ไม่รู้จักเลยครับ เพราะว่า พวก อืม อืม อืมอืมอืม
พวกนู้นน่าจะมาแบบจากโซนยุธยาครับ น่าจะมาจากจังหวัดยุธยาครับเลย อืม
ผมก็ไม่รู้จักมันเลยครับ เหมือนบังเอิญมาเจอกันแล้วก็แบบมันก็ท้าทายผมมาเลยครับ อืม อืม
ปลาระเบิดใส่ผมมาก่อนเลยครับ อ่า
จำได้ว่าเคยมาก่อเหตุปาระเบิดใส่บ้านเพื่อนเขาแล้ววันนั้นก็มาท้าทายเขาก่อน
แต่ตำรวจบอกเอาไม่เป็นไรนะฮะคือถ้าคุณเคยถูกปลาระเบิดใส่เคยอะไรยังไง

เพราะมันคนละเรื่องคนละราวกันต่างกรรมต่างวาระ
แต่ไอ้วาระเนี่ยที่คุณเอาปืนไปยิงใส่เขาเจ็บไปสองคนเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นนะฮะ
เดี๋ยวต้องสอบปากคำขยายผลต่อไป

ต้องเชิญสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำ

คือคนยิงเนี่ยบอกซื้อปืนมาจากทางอินเทอร์เน็ต
แล้วซื้อมาหมื่นห้าก็ไม่ใช่ถูกนะ

นี่ไงเห็นไหม อืมเอ้า